เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดกระบี่แต่ไม่ได้ไปทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดเพราะว่าบางทีคนเนี่ยไม่ได้ชอบทานเตี๋ยวเป็ดอย่างเดียว
ใครจะไปเชื่อว่าสิ่งสิ่งนี้ตัวตัวนี้ก็ชอบกินเหมือนกันนะเฮ้ยมันเลยเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด
นี่บุกเข้าไปเลยแล้วไม่ได้ไปที่ร้านอย่างเดียวบุกเข้าไปในร้าวเป็ดกราบกราบไปอยู่ที่เดียวกัน
ดูสิครับเป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้มันเกิดอะไรกันขึ้น
ไปเจอกับ เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดชื่อดังชาวจังหวัดกระบีเลยนะ
ชื่อว่านายประยูนขอบุตรอายุเจ็ดสิบหกปีเขาเนี่ยแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชา
ช่วยหน่อย มีบางสิ่งบางอย่างมันอยากมากินเป็ด
นอกจากคนแล้วก็มีอย่างอื่นอยากกินเป็ดด้วย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็บอกเอ้าก็ขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดอยู่แล้วนี่ก็ต้องมีคนมากินสิ
คนน่ะไม่แปลกไงแต่มันมีตัวอะไรอีกอะคะ
โกก็ดูสิครับ งูครับ งูมันเลื้อยมากินเป็ด
ถ้าจะมากินเตี๋ยวเป็ดพี่แกบอกว่าเดี๋ยวจัดให้

ไม่ได้ครับน่ากลัวจริงแล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้เวลาอยู่พักใหญ่นะ
คือทั้งทุบทั้งขุดให้หลุมมันใหญ่ขึ้น แล้วก็เอางูเหลือมตัวนี้โผล่พรวดออกมา ค่ะ

กินไปแล้วน้องใบตอง พุงมันเลยใหญ่ขนาดนั้นไงแล้วถามว่ามันยาวแค่ไหน
ทำไมคุณชนะถึงบอกว่ามันคืออนาคอนด้า
มากกว่าสามเมตร ห้าเมตรครับ
ห้าเมตรครับ ใช่ ดิฉันว่ามันหนักมากด้วยอะ ดูสิ
แล้วมันหนักตั้งห้าสิบกิโลกรัม น่าจะรวมน้ำหนักเป็ดเข้าไปด้วย โอ้ย
ตัวเท่าคน ใช่ครับ ห้าสิบโลนี่ประมาณแบบ
ดิฉันอะ ใช่ อ้าวจริง น้ำหนักของผู้หญิงอะประมาณนั้นอะ
ไม่ก็เด็กระดับมัธยมก็ได้เอาเนี่ยโอ้โหแล้วดูสิ โอ้โหเห็นแล้วแบบอย่างที่บอก
แล้วนายประยูนยังเล่าอีกนะบอกว่าตัวเขาเนี่ยเปิดร้านนี้มา
แล้วก็มีเล้าเป็ดเนี่ยนะแล้วเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกที่มีงูเหลือมขนาดใหญ่
เลื้อยเข้ามาก่อนหน้านี้ประมาณสักเดือนสองเดือนได้
มีมาอีกหนึ่งตัว เคยมาก่อนหน้านี้แล้ว มาแล้วเหรอคะ
แถวนี้มันรวมรวมงูเหลือมเหรอ ก็ใช่ เออแต่ว่ามันมีเป็ดเยอะไงใช่ไหม
อาจจะเลื้อยเข้ามาหาอาหารนั่นแหละ แล้วเป็นงูเหลือมที่ไซส์อนาคอนด้า
กลัวจริง ใหญ่คนลุก แต่ไม่